มาดูกันต่อกับแม่ย้อยกรงกรรมค่ะค่ะ
ช่วงสงการแบบนี้เราต้องฝากบ้านไว้กับตำรวจค่ะ

เพราะว่าละครโอ้โหกงกรำคุณผู้ชมใส่ชุดแม่ย้อยมาเลย
เฮฮามากคุณผู้ชมแล้วก็แบบว่าฟีดแบ็คดีมาก

แต่ปรากฏว่าคนมาชื่นชมเรียกแม่กันทั้งบ้านทั้งเมือง
ไปฟังฟิตแบ็คละครในรอบ สิบหก ปี
ของพี่ใหม่เจริญปุระแม่ย้อยของเรานี่แหละค่ะ

เฮ้ยแปลกว่ะคือเขากลายเป็นรัก
สมมติน้องผู้ชายหรือว่าเก้งกวางก็จะแบบ
อุ้ยแม่แม่ด่าอย่างนี้ผมนอนหลับสบาย
เตรียมตัวเลยว่าโอ้ยโทษกูโดนด่าแน่นอน
คนต้องเกลียดฉันแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยเปล่ากลายเป็นเขารักแล้วกลายเป็นเขาชอบ
มีเรื่องไหนติดต่อมา ก็มีนะคะ
มีมีบ้างค่ะแต่ว่าเราก็คือเราก็พิจารณาทุกคนเราก็ไม่ได้ปฏิเสธทุกคนนะคะ
แต่ว่าเราก็มีงานอาชีพหลักคือนักร้องแล้วก็มีคอนเสิร์ตอยู่ค่อนข้างเยอะ
เราก็จะค่อนข้างค่อยๆซีเล็คไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใส่เชยแม่ย้อยนะคะ ไปดูลูกชายอาตงโอ้โหพี่อีพี่ไลไงในเรื่องโอ้โหโหดร้ายมาก

เออก็คือในเรื่องมีเมียแต่ชีวิตจริงก็ไม่เชื่ออีกนะคะว่าไม่มีแฟน
ไปฟังดีกว่าเฉลยมาดีน้องแชมป์อาตงเนี่ย

ไปฟังฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าเธอจะไม่มีแฟนเนี่ยอาตง

ก็มีคนคุยแต่ก็ยังแบบไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรขนาดนั้นนะครับผม
พ่อผมแต่งงานมีผมตอนอายุสี่สิบกว่าแล้ว
เขาก็สอนว่าถ้าคือเขายึดหลักว่าถ้าอยากมีครอบครัวที่ดี
เราควรจะหยุดทุกอย่างก่อนเราควรจะมั่นคงก่อน
เราควรจะดูแลพ่อแม่ให้ดีก่อนก่อนที่จะมีเมียเขาพูดคำนี้
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมจะมีแฟนหรือสร้างครอบครัวเนี่ย
คือเรื่องงานต้องต้องมาก่อนอันดับหนึ่งแล้ว
อันดับสองคือพ่อแม่ต้องสบายพี่น้องต้องสบาย
แล้วชีวิตต้องมั่นคงถึงจะคิดถึงเรื่องนั้น อ่านะคะ ก็ว่ากันไปเนาะ